ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ทุกประเทศในโลกนี้การออกเสียงประชามตินั้น
ใช้เสียงข้างมากของคนที่มาใช้สิทธิ์
ดังนั้นไม่ว่าคนจะมาใช้สิทธิ์เท่าไหร่ก็ตาม
เสียงข้างมากว่าอย่างไร นั่นคือข้อยุติของการทำประชามติ
ถ้าเราเคารพกฎกติกานะครับไม่มีอะไรที่มันจะเป็นเหตุ
นำไปสู่ความไม่เรียบร้อยนะครับ
ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องเดินหน้ากันต่อไป
เมื่อมีการประกาศผล เราไม่มีส่วนได้เสียในทางการเมืองใดๆ
และรัฐธรรมนูญได้เขียนห้ามไว้แล้วว่า
กรททุกคนจะไปดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามการรายงานของทางไทยรัฐทีวีก็จะทราบว่าเรามีนัดนะคะดิฉันก็เผลอตัวนัดไปเลยค่ะเพราะว่าอยากคุยกับอาจารย์มานานแล้ว
แล้วก็ข้ามคืนมาน่าจะคุยกันได้เต็มปากเต็มคำหน่อยนะคะ
แม้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากกกต.คะแนนจะยังไม่ออกมาก็ตาม
แต่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้หายใจคล่องขึ้นเยอะค่ะ
เราจะคุยกับประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ

อาจารย์วันนี้เราได้เวลาคุยกันมากหน่อยนะคะ
แล้วก็คงจะต้องคุยในรายละเอียดคืบหน้าไปเลยนะคะ
คงไม่ต้องรอร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไม่มีอะไรพลิกโผล่ทั้งสิ้น

กฎหมายลูกก็จะเดินหน้าแล้วก็ไปสู่การเลือกตั้งนะคะ

ตกลงที่มีข้อวิจารณ์
เรื่องสวมีอำนาจใหญ่

ว่าเหมือนกับพรรคการเมืองพรรคหนึ่งสวมีอำนาจล้นมือมาก แล้วก็จะอยู่ยาวด้วย มีผลกับการเมืองในระดับ
ติแล้วก็แม้กระทั่ง นายกรัฐมนตรีอันนี้เป็นความเข้าใจทั้งหมดที่ถูก

คือหนึ่งสวคงไม่ใช่เป็นพรรคการเมือง
ถึงแม้ว่าตอนตั้งเนี่ย จะมีการสรรหามาแล้วก็คสช.จะเป็นคนตั้ง
แต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่วุฒิสภาทำงานเนี่ยคอสชหมดหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีใครมากำกับดูแลเขา

อาจจะมีคนที่ดำรงตำแหน่งที่เป็นโดยตำแหน่งเนี่ย อยู่ ห้าหก คน ค่ะ
อันนั้นก็ก็ก็เพียงแต่เพียงเพื่อให้เกิดความ เชื่อมโยงกันระหว่าง ฝ่ายประจำกับกับการเมือง
เกิดอะไรขึ้นก็จะได้พูดคุยกันได้
คราวนี้ที่ว่า มีอำนาจมากนั่นนะ จริงๆคำถามพ่วงเนี่ยมันมีแต่เพียงว่า

สวไปร่วมเลือกด้วยได้ไหม
ซึ่ง คำตอบที่ออกมาจากประชามติก็คือว่าให้
ให้อันนี้เราก็ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญ
เพราะเราไม่ได้เขียนตรงนี้เผื่อไว้
ถ้าดูจากคำถามพ่วง ก็แปลว่าเฉพาะตอนไปเลือกนะ
แต่ตอนเวลาที่เขาทำงานตามปกติสสเขาก็ทำงานไป
เขาจะอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาจะยังไงก็เรื่องเขา
ก็ต้องต้องเป็นสิทธิของเขาโดยตรง ค่ะ
สวลงไปร่วมด้วยไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ย อำนาจมันก็มีแต่เพียงตอนจะตั้ง
เพื่อดูว่าโอเคการเมืองมันจะเรียบร้อยนะ
เมื่อตั้งออกไปแล้ว มันก็เพียงเท่านั้น
แต่ส่วนอำนาจในเรื่องการติดตามดูแลการปฏิรูปเนี่ย
ซึ่งเขียนเอาไว้ก่อนหน้า แล้วไม่ไม่ไม่ใช่คำถามพ่วง ค่ะ
เพื่อให้เขาคอยสะกิดสะเการัฐบาลว่า
ปฏิรูปที่เขาทำไว้ค้างอยู่เนี่ยทำต่อไปนะ
เราจะจะเปลี่ยนวิธีการยังไงก็ถ้ามันจะดีกว่าก็ก็ว่ากันไป ค่ะ
ทำไมประหลัดกลาโหมหรือว่าผบเหล่าทัพจะต้องเข้าไปนั่งเป็นสว?
คะ อันนี้ก็เป็น ความประสงค์ของคสช.ที่ คิดว่า ค่ะ
เราก็เคยคุยนะผมก็คุยเคยถามว่าก็ถ้าอยากตั้งคนเหล่านั้นก็ตั้งเข้าไป
เรายกเว้นไว้ให้แล้ว ทำไมจะต้องไประบุ ค่ะ
ท่านก็บอกการระบุเนี่ยหนึ่ง เวลามันเปลี่ยนตัวคน
คน เปลี่ยนตำแหน่งก็จะได้ออก
เพื่อว่าเวลาที่บริหารบ้านเมืองกันไป
มันเกิดปัญหาอะไรในทางเกี่ยวกับความมั่นคง
มันจะได้พูดคุยกันในสภาได้
โดยที่ไม่ต้องไปเกิดปัญหาออกไปนอกถนน
อันนี้ก็ก็คิดว่า ในทางความเป็นจริงหกคนนั้นเนี่ย
มันก็ไม่ได้ มี เสียงอะไรที่จะไป เกินเสียงข้างมากได้

อาจารย์แต่ว่าถ้าเราพูดถึงอีกสองร้อยสี่สิบกว่าคนเนี่ยนะคะ
คือสามารถตั้งข้อสังเกตได้ไหมว่า
คงจะไม่ได้บิดพริ้วหรือเสียงแตก แน่น่ะ

กรองแล้วว่าคุยกันรู้เรื่อง
อย่างน้อยเห็นตรงกันไปทางเดียวกัน
ขนาดคนในพรรคการเมืองเดียวกัน

ผู้ทรงคุณวุฒิที่เขาก็ต้องมีศักดิ์ศรีของเขาเอง ค่ะ
แน่นอนว่าเวลาคิด
แล้วก็ถ้ามันเห็นดีเห็นงามด้วยกัน
คิดบนพื้นฐานของพรรคการเมือง

แต่เมื่อในระบบของสวที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ย

ผมเคยเป็นประธานวุฒิสภามาก่อน ค่ะ
ในยุคที่ว่าเป็นวุฒิที่ดีที่สุด
แล้วเราก็จะพบว่าต่างคนต่างเนี่ยมีความคิดเห็นกัน ตั้งมาจากที่เดียวกันนั่นแหละ
แต่ความคิดเห็นนี่แตกต่างกันมาก กว่าจะคุยกันให้เพื่อให้ตกผลึก ค่ะ
เพื่อให้ไปในทิศทางเดียวกันได้เนี่ยต้องต้องเถียงกันอยู่นาน
ตกลงจริงๆตกลงจริงๆแล้วที่อาจารย์ร่างให้สวเป็นแบบนี้เนี่ย
คือต้องการให้ไปทางเดียวกันหรือต้องการให้หลากหลายคะ ความหลากหลาย มาแล้วก็มาคุยกัน
เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อส่วนรวม เพราะว่า มนุษย์นะครับ ค่ะ
มันมันคิดต่างๆกันได้ แต่ว่าเวลาเราคิดเนี่ย ค่ะ
มันก็คิดจากทัศนคติของเรา อีกคนหนึ่งเขาก็จะคิดทัศนคติของเขา ค่ะ
ซึ่งมันจะมีที่มามีวัฒนธรรมมีวิถีชีวิตแตกต่างกัน
แล้วพวกนี้มันจะได้มาหลอมรวมกัน ว่าเมื่อมองประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญแล้ว ค่ะ
ทางไหนดีที่สุด แล้วมันก็จะได้ไปด้วยกัน
ถ้าที่ฉันไม่ได้ถามอาจารย์จากในหมวกของประธานซึ่งเป็นคนร่างฉบับนี้นะคะ
ฉันถามจากเป็นนักกฎหมายที่ใหญ่แล้วก็เป็นบรมครูเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ย
อาจารย์ถ้าเทียบเทียบกันแล้วเนี่ยโดยหลักการแล้วการที่คสชเข้ามาเป็นคนจิ้มคนสองร้อยกว่าคนเนี่ย
มันชอบทำเหรอคะ เอ่อในปกติมันก็ไม่ทำ
เราก็ไม่เราก็ไม่ควรจะทำ แต่ว่า ถ้าถามว่าเรามาถึงจุดวันนี้ ค่ะ
ได้อย่างไร เราต้องไม่ลืมว่าเราผ่านอะไรกันมา ค่ะ
แล้วอะไรทำให้เกิด แล้วเราจะย้อนกลับไปที่เก่า
โดยพอถึงเวลาโอเคทุกคนไปเลือกตั้งแล้วก็ทิ้งไปเลย
ตกลงไอ้ที่ทำกันมาเนี่ยมันก็จะเสียหายต่อประเทศชาติ ค่ะ
ค้างตึงอยู่อย่างนั้น ผมเคยถามว่า บางทีเราไม่ไว้ใจ
องค์กรบางองค์กรที่บอกว่าไม่ ไม่ไม่เชื่อมโยงกับประชาชน ค่ะ
ผมถามว่าแล้วแล้วถ้าอย่างนั้นจะไว้ใจสสไหม
ผู้สื่อข่าวก็จะตอบว่าไม่ไว้ใจ แล้วตกลงตกลงแล้วจะไว้ใจใคร
เพราะฉะนั้น บางทีเราก็นึกว่าถ้ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไป
มันก็อาจจะทำให้ค่อยๆปรับตัวเข้าหากัน แล้วในที่สุดเนี่ย
ไอ้ความแตกแยกความบาดหมางใจมันก็จะได้ค่อยๆลดน้อยลงไป ค่ะ
อาจารย์คิดว่าวิธีนี้จะทำให้เรากลับมาคุยกันได้ง่ายขึ้นเหรอคะ
เพราะว่าเราไม่ได้ผ่านแค่ช่วงสาม หรือสี่หรือห้าปีย้อนหลัง
แต่ถ้าเราจะย้อนกลับไปเราผ่านแม้กระทั่งปีสามสี่
ซึ่งเราอาจจะตกผลึกเรื่องของประชาธิปไตยแล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชนมาแล้วนะคะ
ก็ถามว่าทำไม ทำไมคนถึงบอกว่า สองพัน รัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นเค้ามูล
จากเหตุร้ายที่เกิดขึ้นทั้งหมด
เพราะว่าทั้งทั้งที่บอกว่า สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นประชาธิปไตยที่สุด ค่ะ
แต่ว่าด้วยความเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
มันไม่มีเกราะป้องกันตัว
มันจึงถูกบิดเบือนได้ง่าย

ก็ปรากฏว่าองค์กรอิสระก็สามารถถูกฝ่ายการเมือง
บิดเบือนไปจนกระทั่งกลายเป็นพรรคพวก
แล้วในที่สุดโครงสร้างเหล่านั้นที่ตั้งใจไว้ว่า
จะให้มาเป็นตัวถ่วงดุลอำนาจ

เลยกลายเป็นตัวช่วยกระพือให้มันหนักขึ้น
พอมาถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดเรื่องนี้มากเท่าไหร่
แล้วก็พบว่ามันก็เป็น เป็นตัวที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจึงค่อยๆเอามาแก้ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
แล้วก็เมื่อช่วงระยะเวลาตอนแรกเนี่ย มันยังไม่ ไม่ลงร่องลงรอยดี
ก็ให้เวลาเขาอีกสักนิดหนึ่ง
เพื่อที่จะได้ ปรับปรุงทั้งทั้งหลายทั้งปวงนี้ให้มันเดินไปข้างหน้า
ปักหลักปักโคนได้แล้วต่อไปจะจะทำกันยังไงก็ทำกันไป อืม
ดิฉันถามโดยคำถามที่ว่าไม่ได้ชื่นชอบนักการเมืองเป็นพิเศษนะคะ
แต่คนอาจจะบอกว่าแต่เราจะวิพากษ์วิจารณ์ จะให้คุณให้โทษเขา

แต่คำถามคือว่าสวชุดนี้โดยเฉพาะชุดแรกเนี่ยนะคะ

แรกชุดนี้เนี่ยถ้าเราไม่ชอบเรารู้สึกว่าเขาทำงานไม่ไหวเลยอะ

แม้แต่กระทั่งที่มาเรายังเอื้อนเอ่ยอะไรไม่ได้

แต่ว่าทิ้งลูกทิ้งหลานเอาไว้เป็นสวสองร้อยห้าสิบเนี่ย

มันไม่จริงหรอกที่ว่าเรามีปากมีเสียงไม่ได้
เพราะสวเหล่านั้นก็อยู่ภายใต้อานัตที่ถูกควบคุมกำกับโดยรัฐธรรมนูญ

ถ้าสสประพฤติผิดเราก็มีช่องทางเอาไว้ที่จะเอาออก
สวประพฤติผิดก็มีช่องทางอย่างเดียวกันที่จะเอาออกได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นพวกนั้นไม่ได้แปลว่าเป็นเทวดาที่ใครแตะต้องไม่ได้
ยังไงยังไงก็จะถูกแตะต้องได้อย่างเดียวกันกับสสเหมือนกัน
อาจารย์สสวสองร้อยห้าสิบนี้เนี่ยนะคะมีอำนาจมากแล้วก็มีหน้าที่เยอะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้าจะถามอาจารย์มีชัยนะคะว่า
แม้กระทั่งไปจ้ำจี้จ้ำไชเรื่องงบประมาณเลื่อนจากทำการปฏิรูปประเทศ
แม้กระทั่งทำตามแผนยุทธศาสตร์ที่เขาจะเขียนไว้ให้
แล้วคำถามคือว่าไปกากบาทในครูหา
เพื่อเลือกสอสอเนี่ยจะเลือกมาทำไมคะ
มีคนคอยคุมอยู่แล้วสักครู่ค่ะ
คุยกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะอาจารย์เท่าที่อ่านประเด็นที่หลายคนจับตาก็คือคำว่ายุทธศาสตร์ชาติ
เข้าใจถูกไหมคะว่ายุทธศาสตร์ชาติซึ่งมากับมาตรา หกสิบห้า ในร่างนี้เนี่ยคือสันหลังของการบริหารประเทศหลังจากนี้ไปเลย
ไม่ใช่สันหลังเป็นเป้าหมาย เป้าหมาย ที่ที่ จะเดินไปสู่ จุดตรงนั้น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง การการทำยุทธศาสตร์ชาติ ก็เพื่อให้การพัฒนาประเทศ เดินไปอย่างต่อเนื่อง
เดิมเราเคยมี แผนพัฒนาเศรษฐกิจ แผนละห้าปี ค่ะ
มันก็แต่ละช่วงก็รัฐบาลมาก็ทำกันคนละอย่าง
แต่มันไม่เคยมองไปไกลๆว่าแล้ว จุดสุดท้ายนี่เราจะไปสู่อะไร
ประเทศทั้งหลายในโลกนี้เขาก็เริ่มมองว่าการที่เขาจะพัฒนาเนี่ยเขาก็ต้องมีเป้าหมาย
อย่างมาเลเซียเนี่ยเขาก็ทำแผนยุทธศาสตร์การศึกษาของเขา
ว่าภายใน ยี่สิบ ปีเขาจะบรรลุอะไร ค่ะ
ในการบรรลุ ยี่สิบ ปีในแต่ละขั้น
แต่ละห้าปีเนี่ยมันจะต้องไปถึงไหน อืม
แต่วิธีทำ มันก็เป็นเรื่องของแต่ละรัฐบาลที่จะไปทำ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ไม่ได้เป็นตัวอะไรที่จะจะมาบีบบังคับ
หรือจะจะถือขนาดว่าเป็น เป็นการปิดมัดมือมัดเท้า รัฐบาล
ที่จะเข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน ค่ะ
ที่สำคัญก็คือว่า ในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะพูดถึง
หนึ่งให้มีแผนยุทธศาสตร์ สองมันจะต้องมีกฎหมายที่จะทำแผนยุทธศาสตร์ ค่ะ
ไอ้กฎหมายนั้นเนี่ย ที่เขียนไว้เนี่ยก็คือ
รับประกันไว้ว่าในการในกฎหมายนั้นจะต้องพูดถึงหนึ่งเป้าหมาย
สองระยะเวลา สาม การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ค่ะ
เพราะว่านี่มันเป็นยุทธศาสตร์ของชาติ เพราะฉะนั้นมันต้องมาจากทุกภาคส่วน
อาจารย์คะใครเป็นคนทำ แผนยุทธศาสตร์ชาติคะ ทุกคนต้องร่วมกันทำ
แล้วถ้าตามดิฉันต้องเปิดอ่านเลยนะคะอาจารย์ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ที่บอกคณะรัฐมนตรีจัดให้มี
กฎหมายตามมาตรา หกสิบห้า ดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าคอรมอเป็นคนทำ
กฎ ไม่ใช่กฎหมายตามมาตราหกสิบห้าคือกฎหมายว่าด้วยวิธีการทำยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ชาติ
แล้วใคร ไป อืม ไม่ใช่ ตัวยุทธศาสตร์นะ คราวนี้เวลาทำเนี่ยมันคงบอกว่าให้ชาวบ้านไปต่างคนต่างทำคงไม่ได้ มันก็ต้อง มีต้องมีตัวเจ้าภาพ คนที่จะเป็นเจ้าภาพจริง ๆ ก็คือตัวรัฐบาล ค่ะ ค่ะ
ต่อมาเขาก็เริ่มรู้ว่าการทำเองเนี่ยมันมันไม่ไม่เป็นรูปธรรม เขาก็เริ่ม
ไปตั้งองค์กรตามทั่วประเทศ แล้วก็จัดประชุมปรึกษาหารือแต่ละภาคส่วน ค่ะ
ว่าใครต้องการอะไรมองอะไรแล้วจึงจับมารวม
เมื่อมารวมแล้วก็ทำเป็นแผนขึ้นมาว่ามันจะเดินไปยังไง
แต่ละ ขั้นแต่ละตอนควรจะเดินยังไงจะต้อง อุดตรงไหน ค่ะ
จะต้องโป่งตรงไหนอะไรพวกนี้เป็นเป็นเรื่อง ที่ทั้งหมดเนี่ย ค่ะ
มันจะต้องทำมาโดยการรู้เห็นทั้งพรรคการเมืองและประชาชน

คือมันมีสองขยักในสามบรรทัศน์ของมาตราสองร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ

เป็นคนเขียนกฎหมายเพื่อให้เกิดยุทธศาสตร์ชาติใช่ไหมคะ
กฎหมายเพื่อไปทำยุทธศาสตร์ชาติแล้วยุทธศาสตร์ชาติก็จะต้องอยู่ภายในหนึ่งปีหลังจากนี้ถูกป่ะคะ
ครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะต้องอยู่ในคอรมอนี้ถูกไหมคะ ครับ
ทำไมเราต้องให้อำนาจคอรมอนี้ในการทำแผนยุทธศาสตร์ชาติที่ยาวขนาดนั้นคะอาจารย์
เพราะว่าแผนยุทธศาสตร์ชาติมันมันไม่ใช่ทำปีสองปีแล้ว มันจะเรียกว่าแผนยุทธศาสตร์ชาติ
แผนยุทธศาสตร์ชาติมันจะต้องทำเป็นระยะเวลา อันยาวไกลเพราะเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่ ทำได้สำเร็จได้ภายในสามปีห้าปี
คราวนี้ เราจะ เราไม่มีแผนยุทธศาสตร์ชาติที่ผ่านมา เราจะไปปล่อยเวลามันทำไมก็ก็ทำแต่ว่าก็ฟังแต่ต้องฟังเขาก่อน แล้วก็ไปทำ แต่ว่าเมื่อเป็นแผนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยสมมุติว่า ขั้นตอนและกระบวนการข้างใน ในแผนยุทธศาสตร์ มันเกิดเปลี่ยนแปลงมันหรือรัฐบาลเกิดไม่ชอบ รัฐบาลใหม่มาเขาก็แก้ตรงนั้นได้ แต่เป้า
สุดท้าย เช่นสมมติว่า สมมุติว่าเราต้องการให้ประเทศไทยเราเนี่ย เป็น ครัวโลก เป็นครัวโลก ภายใน ยี่สิบ ปีเนี่ย ทั้งโลกเนี่ยจะต้องพึ่งพา อาหารจากประเทศไทย มันไม่ใช่ทำได้ภายในปีสองปี มันก็จะต้องค่อยๆทำไปจนกระทั่งถึงจุดจุดสุดท้าย เราเป็นครัวโลก ค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างอ่า ค่ะ แต่ความหมายของอาจารย์คือว่าขั้น
มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยคือมาอาจจะเพื่อแก้ไขหรืออาจจะไม่มันไม่ได้มีสภาพบังคับถูกไหมคะอาจารย์ทุกอย่างเนี่ยมันต้องจบในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ถูกไหมคะถ้า ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเขียน ไว้อะ เออ ไม่ ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ทำจนจบเพราะว่ายุทธศาสตร์มันไม่ได้ทำได้เสร็จภายในปี ตัวแผนไม่ใช่ตัวแผนตัวยุทธศาสตร์ ตัวยุทธศาสตร์ เรียกหมายถึงแผนนะคะ อ่า
เปลี่ยนจากคนทำครัวโลก ไปเป็นอาเซียคอยไปซื้ออาหารเขากินดีกว่า
แล้วเราก็ไปพัฒนาทางด้านไอทีอะไรต่ออะไร
ก็นั่นก็เป็นเรื่องที่ที่จะไปเปลี่ยนแปลงกัน
แต่ว่าขบวนการในการเปลี่ยนแปลงก็ต้องทำอย่างเดียวกัน
กับกระบวนการในการจัดทำยุทธศาสตร์

ถามอาจารย์ค้างคาไว้ตั้งแต่เมื่อค่ำวานนี้เนี่ยนะคะ
คือคำถามว่า สสหรือว่าพรรคการเมืองใดก็แล้วแต่ที่มาจากการเลือกตั้ง
เขาแทบไม่ได้แสดงฝีมือหรือแทบไม่ได้จะทำอะไรเลยไหมคะ
เพราะว่าทุกอย่างมันถูกล็อกไว้โดยรัฐธรรมนูลทั้งหมด
ซึ่งเรียนถามอาจารย์ว่ามันคือกระดูกสันหลังว่าคือเราต้องไปตามนี้หรือเปล่า

เชิญค่ะ อ่าเชิญค่ะ ยกตัวอย่างนี้ยกตัวอย่างนี้ ท่านกำพล ท่านเคยเป็นผู้ตั้งไทยรัฐ

ท่านทำยุทธศาสตร์ของท่านว่า
ท่านจะต้องทำไทยรัฐให้ติดตลาดเป็นหนังสือพิมพ์ที่ทุกคนจะต้องมี ค่ะ

ภายใน ยี่สิบ ปีซึ่งมีเลยมาแล้ว
ค่ะ มาปัจจุบันนี้
สมมติมาคนรุ่นใหม่บอกว่าเอ้ยไม่อะ เอาเอาพอทำพอเป็นกระสาย
พอมีวางอยู่ในกรุงเทพสองสามฉบับอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้
เขาไม่ไม่มีใครว่าอะไรแต่ว่า ถ้ามันเป็นยุทธศาสตร์ที่ดี
มันเป้าหมายมันตรงกันกับใจของคนทั้งประเทศ มันก็จะไม่มีใครอยากเปลี่ยน
หรือ เช่นสมมุติว่าเราบอกว่า ภายในสิบปี
เราจะทำให้คนของเราเนี่ยรู้เรื่องไอทีทั้งหมด ค่ะ
ซึ่งมันไม่ได้ทำได้ในวันเดียว วันข้างหน้ารัฐบาลใหม่ก็บอกว่า
ให้รู้เรื่องไอทีกันทั้งประเทศเนี่ย มัน ปกครองยาก
เอากลับไปใช้ลูกคิดดีกว่า ดิฉันเข้าใจที่อาจารย์มีชัยอธิบาย
ใกล้ตัวดิฉันมากเนี่ยนะคะแต่คำถามก็คือว่า
เราจะสามารถเปรียบเทียบการบริหารหรือการใช้วิสัยทัศน์ของผู้บริหาร
ของบริษัทเอกชนกับคนซึ่งต้องนำคนทั้งประเทศ
ซึ่งมันมันคนละเรื่องกันเลยนะคะอาจารย์ เรา เปรียบเทียบกันได้เหรอคะ ตอน สำหรับ
ได้ฮะสำหรับเอกชนเนี่ย คิดคนเดียวได้ แต่สำหรับรัฐเนี่ย
คิดคนเดียวไม่ได้ ที่เราเขียนหลักประกันไว้ก็คือว่า
ต้องให้ทุกคนมาร่วมกันคิด เพราะว่าบ้านเมืองเนี่ย ค่ะ
มันควรจะต้องมีจุดสุดท้ายมีจุดปุดจุดหมายเป้าหมายที่ชัดเจน
ที่ทุกคนเห็นร่วมกัน แล้วมันถึงจะได้พัฒนาไปในทิศทางเดียวกัน ค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่วันนี้บอกว่า เฮ้ยเราจะมุ่งไปทางเกษตร
พรุ่งนี้บอกไม่เอาแล้วเราจะมุ่งไปทางอุตสาหกรรม
พอมาลืนนี่บอกไม่เอาแล้วพอเปลี่ยนรัฐบาลใหม่
เราจะไปมุ่งทางด้าน การท่องเที่ยว ตกลงในที่สุด ค่ะ
คุณเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย คุณไม่มีทางที่จะทำอะไร
ให้มันบรรลุได้เลยสักอย่าง เข้าใจเข้าใจที่มาค่ะ
เพราะฉะนั้น คุณถ้าคุณคุยกันทั้งประเทศบอกเฮ้ย
ลองช่วยกันดูเหมาะทำวิสัยทัศน์ให้มันไกลๆ ค่ะ
แล้วมองมอง พร้อมๆกันร่วมใจกันคิดเนี่ย ค่ะ
บางทีมันอาจจะได้อะไรที่มัน ที่ยาวนานกว่าแล้วก็
มันจะมั่นคงขึ้น ค่ะอาจารย์เราเหลือเวลาสั้น
เรียนยังมีสองคำถามสำคัญคำถามแรกก็คือว่า
ทำไมเราต้องให้สว เลือกนายกคะ ผมไม่รู้เหมือนกัน
ก็ประชามติเป็นคำถามพ่วง หมายถึงว่าที่มานะคะ
เพราะอะไรคะอาจารย์ทำไมเราถึงต้องการคนสองร้อยห้าสิบคนนี้
มีส่วนในการเลือก ผู้นำรัฐบาล
ผมคงตอบแทนสนชไม่ได้เพราะว่า คำถามพ่วง งั้นขอความ
เอาเป็นขอความเห็นจากผู้รู้ค่ะเอาเป็นในมุมขอความเห็นจากผู้รู้
เขาคงคิดว่าในช่วงระยะแรกเนี่ย เพื่อให้มันเกิดความมั่นคง ค่ะ
เพราะสวเนี่ยมาจากการแต่งตั้ง
คราวนี้ถ้าเวลาเลือกเนี่ยเห็นดีเห็นงามกันด้วยกันทั้งสสและสว
ค่ะ คนที่เข้ามาเป็นรัฐบาลก็จะ อยู่ในฐานะที่มั่นคง
ดีกว่าที่จะปล่อยให้สสเลือกไปข้างเดียว
ผมเดานะ ค่ะค่ะค่ะ อาจารย์คำถามสุดท้ายค่ะ
ดิฉันได้คำตอบจากอาจารย์ตอนต้นรายการที่ถามถึงความชอบธรรมของสว.
สองร้อยห้าสิบ ท่านแรกนะคะเรียนถามอาจารย์ในมุมของคนที่เป็น
ประธานคณะกรรมการร่างด้วยและอาจารย์อยู่ในแวดวงกฎหมาย
ด้านนี้มานาน ฉบับนี้ที่อาจารย์ร่างเองกับมือ
อาจารย์มองว่า เนื้อหาของฉบับนี้มีความเป็นประชาธิปไตยกี่เปอร์เซ็นต์คะ
เอ่อ ขึ้นอยู่กับคุณนิยามคำว่าประชาธิปไตยอย่างไร
ว่าต้องเหมือนใครไหม หรือว่าประชาธิปไตยเนี่ย
มีส่วนที่จะแตกต่างได้ตามบริบทของประเทศ ถ้า ถืออันหลัง
คือแต่ละประเทศย่อมต้องสร้าง ประชาธิปไตยในเหมาะสมกับบริบทของประเทศ
และประสบการณ์ของประเทศแล้วก็เป็นประชาธิปไตย
แต่ถ้าเทียบกับอเมริกา เราก็ไม่เป็นประชาธิปไตย
อังกฤษก็ไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะอังกฤษไม่เหมือนกับอเมริกา
เยอรมันก็ไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะไม่เหมือนกับอเมริกา
ถ้าที่ฉันไม่เอารูปแบบการปกครองของแต่ละประเทศมาเทียบ
แต่หลักการสากลของความเป็น ประชาธิปไตหลักการสากล
ก็ยังเป็นประชาธิปไตย เพราะว่าบริบทของเราประสบการณ์ของเราเนี่ยแตกต่าง
เรากำลังไต่ขึ้นไปสู่จุดที่มันดีขึ้นดีขึ้น
เพราะถ้าเราไม่แก้ปัญหาเก่า แล้วเราก็ เห่อเหิมไปกับไอ้สิ่งที่
ที่ประเทศอื่นเขามีแล้วเขาผ่านประสบการณ์กันมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
เราอาจจะต้องกลับไปย้อนกลับไปอย่างที่เก่า ยกตัวอย่างง่ายๆ
อเมริกาเมื่อสองร้อยปีอนุญาตให้คนพกปืนไปมาปัจจุบันเนี่ย
คนเอาปืนนะเป็นชื่อได้ยิงคนบริสุทธิ์ตายเป็นร้อยๆเนี่ย
อเมริกาก็ยังอยู่ในรัฐธรรมนูญ ก็ไม่เห็นมีใครไปว่า
ทั้งโลกไม่มีใครเขาทำมีอเมริกาคนเดียวทำ
ก็ไม่เห็นมีใครเข้าไปว่าเพราะบริบทของเขามันแตกต่างกัน
ได้คำตอบค่ะอาจารย์เวลาเหลือเท่านี้แหละค่ะ
อาจารย์วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับ

ดูกันทีละก้าวนะคะหลังจากนี้ต่อไปเดี๋ยวรอคะแนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย
ในเนื้อหานี้มีให้ถกกันอีกหลายเรื่องวันนี้สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป